ที่มุกดาหารค่ะมีผู้ชายคนนึงเป็นชาวลาวนะคะ
คล้ายจะหลอนตะโกนเหมือนว่ามีคนจะมาฆ่าแล้วก็ถอดเสื้อวิ่งอยู่กลางถนนค่ะ
คนเห็นก็ตกใจนะคะหนุ่มชาวลาวคนนี้วิ่งออกจากจุดผ่านแดนบริเวณมิตรภาพแห่งที่สองไทยลาว
แล้วตะโกนคล้ายกับว่ามีคนกำลังจะมาฆ่าเขาไม่ใส่เสื้อด้วยอะค่ะ
แล้วไปขอขึ้นรถ รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาค่ะไปโบกขอขึ้นรถ
สุดท้ายผู้ชายคนนี้วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า
นายเศรษฐพงศ์อายุสี่สิบเจ็ดปีบอกว่าผู้ชายคนนี้วิ่งมาที่ร้านตอนนั้นตัวเองกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากร้าน
แต่ผู้ชายคนนี้พยายามจะชิงรถด้วยนะคะแต่แย่งเอาไว้ได้ทัน
ผู้ชายคนนี้ก็วิ่งออกไปแล้วก็ถอดเสื้อแล้วตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจะมาฆ่า
ก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้รีบแจ้งตำรวจให้มาตามตัวผู้ชายคนนี้
แต่สุดท้ายเขาวิ่งหายเข้าไปในป่าค่ะ
ตำรวจไปเจอกระเป๋าของผู้ชายคนนี้มีเอกสารพวกบัตรประจำตัว
บัตรของผู้ใช้แรงงานอะไรแบบนี้นะคะระบุว่าชื่อในพาสายนำโชคอายุยี่สิบเอ็ดปี
วันนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองร่วมกับตำรวจสพเมืองมุกดาหาร
ก็เลยออกตามหาตัวที่รอบป่าละเมาะแล้วก็แถวหมู่บ้านแถวนั้น
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอเลยค่ะ